ยายจีที่บอกว่าโอ๊ยฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
นี่ฉันถ้าถูกรางวัลฉันจะเลี้ยงหมดเลยนะฉันจะเลี้ยงหมดเลยนะอ่า
แต่ประกาศตัดญาติตัดญาติกับหลานสะพ้าย
หลานสะพ้ายนี่เธอเอาลอตเตอรี่ฉันไปเนี่ยเอาลอตเตอรี่ฉัน
ที่ตอนแรกจะให้หลานสะพ้ายช่วยตรวจสอบแล้วคืนลอตเตอรี่มาไม่ครบ
ตรวจสอบแล้ว ปรากฏว่าสามเล่มที่แม่ค้านั้นเอามาเอามาขาย

ยังไม่บอก ไปดูนางสาวแสงทองศรีอัชชาก่อน
อายุห้าสิบสามคนนี้แหละหลานสะพ้ายถูกยายจีชาววังเย็น
อายุเก้าสิบสามเปิดปูพื้นก่อนหลายคนเดี๋ยวเดี๋ยวนึกไม่ออก
หลานสะพ้ายฉันขโมยไปลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
งวดสองพฤษภาคมที่ผ่านมาสองฉบับเนี่ยนะครับแต่หลานสะพ้ายเนี่ย
ไปแจ้งความกับตำรวจสพนปลือนะครับจังหวัดกาญจนบุรีแล้ว
เอาผิดกับยายจี ยายจีนะหลังจากได้หลักฐานเป็นหนังสือ
จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแล้วพิสูจน์ต้นคั่วสามเล่ม
ปรากฏว่า ไม่พบว่ามีเลขหมาเลขเลขสลาก
และเลขท้ายศูนย์หนึ่งเก้าอยู่ในเล่มไหนเลยครับ ไม่เจอเลยครับคุณผู้ชม อ้าว
ไม่เจอเลยขนาดตรวจสามตัวก็ยังไม่มีอย่างนั้นหกตัวก็ไม่มีเช่นกัน
คุณผู้ชมนางแสงทองบอกว่าโอ้โหยายจีกล่าวหาฉันแบบนี้
มันหมินประมาททำให้ฉันเสียชื่อเสียงแล้วข่าวเขาเสนอกันทุกช่อง
สังคมเข้าใจผิดคนตราหน้าใช้ชีวิตลำบาก
ต้องคอยมาตอบคำถามขโมยจริงเปล่าขโมยจริงเปล่านะครับ
ยืนยันมาตลอดว่าไม่ได้ขโมยไม่เคยเห็น สลากด้วย ซ้ำ เขาโตขึ้นอยู่
แต่ยายจีเนี่ย นะครับที่เป็น ญาติผู้ใหญ่มาใส่ร้าย ป้ายสีฉันแบบนี้ ได้ยังไง มาวันนี้จะมาแจ้ง ความแต่ก็ เลยยังไม่ได้แจ้งค่ะตำรวจ
ร้อยเวรนะครับสพนปลือนะครับก็รับแจ้งความจากยายจีนะฮะ
คือไม่ได้เข้าเวรตอนนั้นทำให้นางแสงทองเนี่ยนะครับ
มาพบตำรวจก่อนในวันนี้ เมื่อยังแจ้งความไม่ได้
นางแสงทองก็กลับบ้านไปไหว้พระสารพระภูมินะครับ
ก่อนหน้านี้เคยจุดทูปสาบานว่าไม่ได้เป็นคนทำผิดไม่ได้ขโมยสลาก
พอมีหลักฐานยืนยันคนบริสุทธิ์นะคราวนี้แหละก็กลับมาจุดทูบ
ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างจะเป็นอะไรไปอะ เขากล่าวหา ในวันนั้น สาธุตายาย
สิ่งที่ลูกถูกเขากล่าวหาในวันนั้นวันนี้ได้ปรากฏกระจ่างแล้ว
ได้ความเป็นธรรมของลูกกลับมาแล้วจ้ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับนี่ ขณะที่บ้านยายจี สิ่งที่ลูก

ไปดูบ้าน ยาย จีหน่อย นะครับ อยู่ใกล้กันเนี่ยแหละประตูบ้านปิดเงียบครับใน วันนั้นวันนี้ ได้ปรากฏกระจ่างแล้ว
นะครับทีมข่าวยายเจ
ยายจีไทยรัฐมายายจี นะครับ อืม
ไม่มีใครตอบฮะ ชาวบ้านให้เขาบอกว่ายายจีน่ะ ค่ะ
นะครับไปอยู่บ้านลูกเนี่ยอยู่ในตะบนนี้แหละอ่า
เดี๋ยวรอดูความคืบหน้านะครับเป็นเรื่องกันซะแล้วหมางกันซะแล้วนะครับ